ไปดูเรื่องราวแปลกๆ เรื่องราวน่ารักน่ารักของเหล่าสรรพสัตว์กันด้วย อืม
วันนี้นะคุณผู้ชมจะพาไปบุกตลาดนัด
ตลาดนัดที่ว่าเนี่ยไม่ได้นัดคนมาอย่างเดียว

ตลาดนัดไก่อยู่ที่ปฐุมธานี

ที่นี่เขามีการจัดตลาดนัดไก่สายพันธุ์จากต่างประเทศ

ที่สวยงามโดดเด่นและไม่เหมือนใคร
ในงานตลาดนัดไก่สวยงาม
นัดครั้งนี้มีแต่ไก่กับชิคมาร์เก็ตค่ะ
ตลาดนัดไก่ครั้งนี้เป็นตลาดนัดไก่ที่มีความพิเศษ
ด้วยการรวบรวมฟาร์มไก่ที่เพาะเลี้ยงไก่สายพันธุ์แปลก

การจัดงานตลาดนัดไก่สวยงาม Chick Market ครับ
เป็นการนำสายพันธุ์ไก่สวยงาม

ประชาสัมพันธ์มาเผยแพร่ให้กับคนที่อยู่ในงานบ้านพันไม้

ความพิเศษก็คือเป็นการรวมตัวของผู้เพาะเลี้ยงไก่สายพันธุ์ต่างประเทศ

นำไก่สวยๆเนี่ยมาแสดงโชว์ให้กับแขกในงานได้รู้จัก
ว่าไก่ที่มันเคยอยู่ในภาพในอินเทอร์เน็ต

แล้วเผื่อใครสนใจอยากจะนำสายพันธุ์ไปทดลองเลี้ยง
พวกเราก็ยินดีจำหน่ายให้ในราคาที่ถูกพิเศษกว่าปกติ

ภายในงานมีกิจกรรมมากมายทั้งการซื้อขายแลกเปลี่ยนสายพันธุ์ไก่
แจกลูกไก่สายพันธุ์ดีทุกชั่วโมง
เปิดโซนเพลย์คิดให้เด็กๆเข้าไปได้สัมผัสไก่ได้จริงๆ
ที่สำคัญไก่ที่นี่ไว้ใจได้เลยว่า
ไม่ดุไม่ดื้อแถมใจดียอมให้อุ้มฟรีแบบนี้ล่ะค่ะ

พาไปทำความรู้จักกันดีกว่าว่าภายในงานวันนี้
มีไก่สายพันธุ์อะไรมาโชว์ตัวบ้าง
เริ่มจากไก่สายพันธุ์มินิโคทิน
สายพันธุ์นำเข้าจากเบลเยี่ยมสุดน่ารัก
ที่ความพิเศษอยู่ที่ทรงกลมอันอวบอ้วนตัวแน่นตันแบบนี้
จนได้รับฉายาว่าเป็นไก่สายย่อ
ย่อจนไม่เห็นขาแบบนี้ล่ะค่ะ
ที่สำคัญเชื่องแล้วก็ติดคนด้วยล่ะค่ะ

โดดเด่นสวยงามด้วยทรงผม
ทั้งขนยาวขนสั้นขนฟู
ดูแล้วโอ้โหน่ารักใช่ไหมล่ะคะ ไก่ซิลกี้เป็นไก่สายพันธุ์ที่มีขนนุ่มเป็นพิเศษมีขนหล
เป็นไก่เงินไก่ทองที่มีลวดลายสวยงาม
ที่สำคัญว่ากันว่าเป็นไก่นำโชคด้วยล่ะค่ะ
ถือเป็นตลาดนัดที่รวบรวมความพิเศษของไก่หลากหลายสายพันธุ

โชว์ให้เห็นความน่ารักแบบนี้
ที่จะจัดขึ้นทุกเดือนค่ะ
เดือนละหนึ่งครั้งนะครับ ทุกๆวันอาทิตย์แรกของเดือนครับ
ไก่แต่ละตัวนี่มันแปลกนะ
มันสวยด้วยนะขนเก๋

ทะเลาะกับคุณนี่แหละ
ทำไมมีปัญหากับผมจังเลย แม่ เออ

อย่างว่าแหละอย่างว่าแหละเออเรื่องของผมเนี่ย

ไปดูไก่ที่บ้านพันไม้
ดิฉันเคยไปบ้านพันไม้มาเขามีกิจกรรมต่าง
ให้เด็กเล่นเยอะมากเลยนะคะ

ปลูกต้นไม้เลี้ยงไก่ใช่ไหมคะ
แล้วก็มีการทำไข่เค็ม
ครับ อืม ดำนา ได้สัมผัสวิถีชีวิต